กู้ภัยไม่ได้อยู่นิ่งว่างนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านบอกกลางคืนเนี่ยหลับไม่ได้นอนไม่ได้
ไม่ได้กลัวผีแต่กลัวเจ้าตัวนี้ล่ะค่ะ นี่นี่หัวโผล่ทางนี้ครับมาแล้วหัวมาแล้วหัวมาแล้วหัวมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่มาก

พี่กู้ภัยมาเลยค่ะมาด้อมด้อมมองมองตัวอะไร

งานนี้มันไม่ได้มาเฉยนะมันมาเขมือบไก่ในเล้าด้วย
มาที่บ้านเลขที่ หกสิบเอ็ดทับหนึ่งสี่หก หมู่ห้าตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ครับ
บอกได้เลยว่างานนี้ไม่ใช่ว่าแต่เจ้าของบ้านที่ไม่ได้นอนนะพี่กู้ภัยก็ไม่ได้นอนเหมือนกัน
ต้องพากันบึงรถมาแล้วค่ะเพราะว่าลุงชาญเนียมจำรัฐเจ้าของบ้านเนี่ย
แกโทรไปบอกว่าได้ยินเสียงไก่ที่เลี้ยงเอาไว้ส่งเสียงกระต๊ากกระต๊ากตอนกลางคืนน่ะ
มันใช่เวลาไหมมันไม่ใช่ไงก็เลยคิดว่าจะต้องมีอะไรมาบุกมันแน่
พอไปดูอ่าใช่เลยงูจ้าแต่พี่เขาจะจับเองก็ไม่ได้
ก็เลยต้องไปตามพี่กู้ภัยมาช่วยจับนะคะ
งานนี้เนี่ยใช้เวลากว่าสามสิบนาทีกว่าจะจับพี่เหลือมตัวนี้ได้
พอจับได้แล้วเอาล่ะเอาวัดความยาวซะหน่อยวัดสัดส่วนสิ
โอ้โหนี่มันเท่ากับความยาวประตูเลยนะ

เหมือบไปแล้วนะคะแล้วไม่พอนะมันยังพกลูกงูเหลือมมาด้วยอีก

คุณคะงานนี้พี่เจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกว่า
เอาล่ะเดี๋ยวจะพาพี่เหลือมและลูกน้อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ
ที่บ้านของเจ้านะอย่ามาที่บ้านคนเลย
ถ้าหิวเดี๋ยวไปหาในป่าน่าจะเหมาะกว่าตรงนี้
จะได้หลับได้นอนกันสบายอกสบายใจสักที
คุณพี่ก็หลับไปเรียบร้อยแล้วแต่พี่คนต่อไปค่ะไม่หลับค่ะหลับไม่ลง
เพราะว่าอย่างที่บอกเลยงูเหลือมมันเขมือบไก่อะ
ดูพุงซะก่อน
ไม่ต้องดูนะ มันยังไม่ทันได้ลงพุงดีนะ
มันกำลัง แบบเขมือบเข้าไปอะยังไม่ทันแบบถึงพุงอะ
คาตาเลยคุณผู้ชมแค่เห็นตัวเราก็ขนลุกไปหมดแล้วนะ
พี่งูเบิ้มตัวนี้แอบเลื้อยเข้ามาในบ้านเล็กที่สามแปดหกหมู่สิบสองตำบลโชคชัย
ทางเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งจากคุณสุวิทย์เลี้ยงวงเจ้าของบ้านเลยค่ะ
ว่ามีงูเหลือมบุกเข้ามาเขมือบของรักของข้า
เพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมรับประทานอาหารอยู่นะฮะ

ของรักของคุณพี่สุวิทย์ที่เจ้าเหลือเหมือบไปนั้น

โอ้โหไก่ชนแสนรักที่ราคา สามหมื่นบาทค่ะคุณ

คุณพี่สุวิทย์บอกว่าโอ้โหอุตส่าห์เฝ้ารักฟูมฟักธนุถนอม
ดูแลมาตั้งแต่อ้อนแต่ออด
ดูแลประดุษเป็นลูกแท้ในไส้เหมือนไข่ในหิน

แล้วก็จะนำมาเป็นพ่อพันธุ์ผสมกับแม่ไก่ที่มีอยู่

เป็นรายได้เสริมในยุคแบบโควิดสิบเก้าแบบนี้ไง

แต่ฝันสลายไปในพริบตา
และที่สำคัญนี่มันไม่ใช่ครั้งแรกแล้วที่ต้องเจ็บใจ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีสุนัขมากัดพ่อพันธุไก่ชนตายไปแล้วครั้งหนึ่ง

มาครั้งนี้เจ็บซ้ำสอง
ทำใจไม่ได้ทำใจยากจริง
ได้ยินแบบนี้แล้วก็เห็นใจคุณพี่สุวิทย์เหมือนกันนะ
ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณพี่ด้วยนะคะ
ส่วนคุณพี่กู้ภัยนะคะต้องขอบคุณมากเลย
จับทั้งที่มันยังเขมือบอยู่เลยค่ะ

แต่ไอ้งูมันก็บอกว่าก็ย่อนคืนให้แล้วไง